วันนี้สาวไทยเอาชนะเกาหลีใต้ได้อันดับที่สามของรายการนี้ครับ
ชุดสีขาวเกาหลีใต้มาในชุดสีแดงครับสองเซตแรกนะครับสาวไทยทำได้ดีกว่าทั้งเกมบุกและเกมรับนะครับ
ตเลยทีเดียว เซตสามมีสะดุดครับ ไทยนั้นดูเหมือนเสียสมาธิไปเล่นผิดพลาดในการเสิร์ฟและรับเสิร์ฟไม่ดีนะครับ เกาหลีใต้เอาชนะไล่กับ
คืนมาเป็นหนึ่งต่อสองเซต เซตที่สี่นี่ก็มีตุ้มๆต่อมๆนะครับ
แต่ว่าไทยนั้นกลับมาเล่นดีอีกครั้งก็ทำให้เอาชนะได้ใน
ตนี้รวมแล้วไทยชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แปดต่อยี่สิบห้าและ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ก็คว้าอันดับสองไปครองได้สำเร็จนะครับ

ซึ่งมีอนาคตนะว่า ยู สิบเก้า เนี่ยเราอาจจะง่ายกว่า ยู สิบเจ็ด นิดนึงเพราะว่าเรื่องประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันเยอะแล้วเรากลับไปแค่ไปไปทำเรื่องระบบทำความเข้าใจสร้างกลยุทธ์ในการเล่นให้เหมาะกับทีมนะผมว่ามันมันมันก็ดี สำหรับแชมป์ในรายการนี้นะครับแข่งขันจบไปแล้วในคู่ชิงชนะเลิศนะครับ